เกิดเหตุการณ์ปล้นทองที่จังหวัดตากครับคุณผู้ชมครับที่ร้านทองเยาวราชใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าปล้นได้เลยเพราะว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ
มากันสี่คนคุณผู้ชมค่ะดูคนร้ายดูการเข้ามาของคนร้ายค่ะ
ยิงประตูกระจกก่อนแล้วเอาเท้าถีบอย่างกับในหนังเนี่ยฮะ
มอเตอร์ไซค์สองคันซ้อนกันมานะคะ
มากัน สี่คนคุณผู้ชมบอกไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เกี่ยวข้องก้มลง นี่ค่ะ
ก้มลงคุณผู้ชมดูนะฮะดูนะครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นสถานการณ์เปลี่ยน
สถานการณ์เปลี่ยนเพราะว่าเจ้าของร้านไม่ได้จบเหมือนข่าวทองชิงทองที่เราเคยอ่าน
หนีอะไรอะครับ เจ้าของร้านลากปืนลูกซองยาวออกมาส่องใส่สี่คนนั้นครับคุณผู้ชม
คนร้ายพยายามหนีฮะ เจ้าของร้านยิงไม่หยุดจนกระทั่งคนนี้โดนโดนล้มลงไปแล้ว
นี่ค่ะ ก็ปรากฏว่าคนร้ายเสียชีวิตหนึ่งนะคะบาดเจ็บหนึ่งหนีไปได้สองคน
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะที่ห้างทองเยาวราชนะคะ ครับ
บ่ายโมงนะคะตอนประมาณบ่ายโมงที่บาดผ่านมานะคะคือบาดเจ็บสาหัสเนี่ยสองคน
นะคะคืออาการเนี่ยครึ่งครึ่งเลยนะคะแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
เอาเดี๋ยว มาดู เต็มๆครับคุณผู้ชมฮะข่าวนี้โอ้ โหเป็นข่าวที่ต้องติดตามครับวัน นี้ครับ นี่ สองคนหนีไปได้ ใช่ค่ะ ใช่
ต้องบอกว่าอุกอาจมากจริงๆนะคะเพราะว่าก็เป็นตอนกลางวันด้วยแล้วก็ ร้านค้าต่างๆตรงจุดนั้นก็ยังเปิดค้าขายกันอยู่ มากันสี่คนเดี๋ยวมาดูราย ละเอียดกันค่ะ คุณผู้ชมฮะ ฮะ นี่ คนยังเดินมาอยู่เลยนะ
นี่ค่ะ นะคะ ร้อนๆเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะ โอ้โห